คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน
ที่เราไม่ได้ตั้งตัวและไม่มีใครอยากให้เกิด
แต่อุบัติเหตุนี้มันโอ้โหมันเหลือเชื่อจริง
เมื่ออยู่มอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาขี่มา

มันปลิวตัดหน้ามอเตอร์ไซค์ขึ้นมา

จังหวะนี้นะคะมอเตอร์ไซค์มาแล้วรายเดอร์
ขี่มาดีดีปรากฏเอ้าเฮ้ยมายังไงอะ

โชคดีคืออะไรรู้ไหมคะซ้ายขวาไม่มีรถและรถที่มีกล้องหน้าที่ได้คลิปนี้มาเนี่ย
เขาไม่ได้ขับเร็ว นี่ถ้ามีรถบรรทุกอยู่ข้างๆเนี่ยอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ครับ
ทุกคนสงสัยอย่างเดียวกัน มันกระเด็นมาได้ยังไงไม่เห็นมีอะไรไปกระทำ มันเลยเออ ใช่
เห็นที่เราทำป้ายรถบรรทุกนี้ไว้ไหมคะ รถบรรทุกคันนี้แหละคือต้นเหตุ ครับ
เขาไม่ได้ไปเฉียวแบรีเออร์จนกระเด็นมานะคะแต่ลมใต้ท้องรถบรรทุกอะค่ะ
มันดูดแบรีเออร์ที่ตั้งอยู่ปลิวมาตัดหน้ามอเตอร์ไซค์
เหมือนเหมือนรถไฟอะนะ ใช่คือแรงด้วยความใหญ่ของมันแล้วก็ความเร็วที่ขับไปอะค่ะ
ลมใต้ท้องที่เขาบอกว่าอย่าไปขี่รถใกล้รถใหญ่เพราะว่าลมใต้ท้องมันดูด
มันดูดจริงเนี่ยค่ะมันดูดแบรีเออร์เลยแล้วรายเดอร์เคราะหร้ายคนนี้ก็แซงจากเลนซ้ายมาอยู่เลนกลาง
แล้วก็เจอเข้ากับแบรีเออร์นี้จังจัง เคราะห์ร้ายจริงจริงคว่ำเลยจริงจริงนะคะ เคราะห์ร้ายจริงจริง
เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นแถวราบสิบเอ็ดบนถนนพหลโยธินบ่ายสองสิบสี่นาทีวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงเลยเคราะห์ดีนะคะ
ก็คนขี่ค่ะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีก็บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะยังไม่ถึงกับสาหัส
แล้วก็อย่างที่บอกว่าดีที่ไม่มีรถขับตามมา